สภาพอากาศกันก่อนช่วงนี้ฝนตกเยอะคุณผู้ชม

ผู้สูงอายุนะคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ขับรถฝนตกมองไม่เห็นทางครับ

วิทย์ตกน้ำตกลงไปในคูน้ำ

เกิดขึ้นที่บริเวณถนนเชียงรากบางขันครับนะฮะ

บริเวณประตูทางออกของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์บรังสิต

เสียหลักตกไปในคูน้ำล้อชี้ฟ้าหงายอย่างนี้เลยนะฮะ
คนขับกับคนที่นั่งมามีสามคนกู้ภัยก็ช่วยออกมาได้
นำตัวส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็มีสามคนนี้ก็มีนางอาจารีวัฒนาเจริญรัฐอายุเจ็ดสิบปี
นางอัชนาศรีสมัยอายุหกสิบเก้าปี
อันนี้สองคนนั่งมาด้วยก็บาดเจ็บเล็กน้อย
เพราะว่าตัวเขาตกไปในคูน้ำส่วนคนขับนายรณรงค์ศรีสมัยอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เขาบอกว่าเขาก็ขับออกมาจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์นะ
จะกลับบ้านที่ชนบุรีพอมาถึงจุดนี้มันเป็นทางเลี้ยว
ไม่เห็นกลัวที่มันตั้งวางอยู่ครับ
แล้วก็ประกอบกับมีฝนตกถนนก็ลื่นไม่ชินทาง
รถก็เลยพลิกคว่ำตกไปในคูน้ำแต่ว่าโชคดีไม่มีใครเสียชีวิต
มีแค่คนนั่งสองคนที่บาดเจ็บเล็กน้อย
ถึงสภาพรถจะเป็นอย่างนี้ก็ตามแต่ว่าก็ปลอดภัยทั้งสามคนนะครับ
ขับรถช่วงนี้ระวังกันให้มากขึ้นหน่อยเพราะว่าฝนตกนะครับ